ว่ากรณีใดกรณีหนึ่งไม่ใช่ครับ

เมื่อวานเมื่อวานนี้คุณสิริวัลมายื่นเรื่อง

อาจจะมีการพูดคุยกับผู้ร้อง
แล้วหลังจากนั้นก็จะดูว่าเรื่องมีมูลและไม่มีมูล
แต่อันนี้เราต้องศึกษารายละเอียดอีกทีนะครับแต่ให้ความ
คงจะตอบทันทีไม่ได้ต้องฟังความเห็น
ของทั้งสำนักงานและเรื่องนี้ก็ต้อง